คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้มาดูเรื่องของผักผลไม้กันหน่อย
ช่วงนี้นี่หลายคนยังคงทานเจกันอยู่ด้วย

ไทยแพนเนี่ยเขามีการผลออกผลสำรวจมาเรื่องของสารพิษที่ตกค้าง
ตระหนักมากขึ้นแต่หลายคนก็ตระหนกด้วยเหมือนกันนะคะ
หรือว่าห้างสรรพสินค้าก็มีการติดต่อขอข้อมูลจากไทยแพน

คือจะมีการย้อนกลับไปตรวจสอบถึงเกษตรกรเลยนะคะ
ในเรื่องของตั้งแต่วิธีการปลูกวิธีการผลิตสินค้าแล้วก็วัตถุดิบต่าง
นางสาวปรกชนอูทรัพย์ผู้ประสานงานเครือข่ายเตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืช
หรือว่าไทยแพนก็ยืนยันค่ะว่า
ผลงานวิจัยที่ตรวจพบสารเคมีตกค้างในผลไม้แล้วก็ผักเกินค่ามาตรฐานในครั้งนี้ที่ออกมาเนี่ย
ใช้ห้องวิจัยที่ได้รับรองมาตรฐานสากลในการตรวจ
โดยสารเคมีกำจัดศัตรูพืชตามรายชื่อวัตถุอันตรายชนิดที่สี่และชนิดที่สามที่ตรวจพบ
อยู่ในความรับผิดชอบของกรมวิชาการเกษตรทั้งหมด
นายสุวิทย์ชัยเกียรติยศอธิบดีกรมวิชาการเกษตรก็ยืนยันนะคะว่า
เดี๋ยวจะเร่งตรวจสอบโดยจะใช้สารวัตรเกษตรสามร้อยคนตามพื้นที่ออกสุ่มตรวจค่ะ
ซึ่งกลุ่มไทยแพนเองก็จะทวงถามผลการตรวจสอบกับกรมวิชาการเกษตรในสัปดาห์หน้าด้วย
ผู้ประสานงานเครือข่ายไทยแพนบอกว่า
ผักและผลไม้ที่ขายในห้างโมเดิร์นเทรดหรือว่าห้างสรรพสินค้า
ส่วนใหญ่ได้รับฉลากรับรองสินค้าเกษตรปลอดภัย
เพราะฉะนั้นการตรวจสอบย้อนกลับไปยังผู้ผลิตหรือว่าผู้ปลูกเนี่ยคงทำได้ไม่ยาก
แต่สิ่งที่น่ากังวลจริงก็คือ
ผู้ออกสุ่มตรวจจะสามารถทำให้เกษตรกรยอมรับได้หรือเปล่า
ว่าไปซื้อสารเคมีห้ามใช้เหล่านี้มาจากร้านไหนค่ะ
ซึ่งล่าสุดมีห้างโมเดิร์นเทรดและห้างสรรพสินค้าบางแห่ง
ติดต่อขอข้อมูลของไทยแพนเพื่อไปตรวจสอบ
แล้วก็พิจารณาการคัดเลือกสินค้าวางจำหน่ายแล้วด้วย
ทำความรู้จักวัตถุอันตรายชนิดที่สี่ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยกเลิกใช้แล้วกันหน่อยค่ะ
มีผลต่อระบบการทำงานของต่อมไร้ท่อ ตอนนี้ถูกประกาศห้ามใช้แล้วใน ห้าสิบ ประเทศ
เป็นสารกำจัดแมลงและศัตรูพืช
ซึ่งถ้าหากว่าไปสัมผัสก็จะทำให้เป็นอมภาษณ์หรือเสียชีวิตได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ส่วนวัตถุอันตรายชนิดที่ สาม ที่กรมวิชาการเกษตรไม่อนุญาตทะเบียน สอง ชนิดก็คือ
คาโบฟูรานเป็นสารกำจัดวัชพืชและแมลง
ถ้าหากสะสมในร่างกายก็จะก่อให้เกิดโรคมะเร็ง
เมโทมิลเป็นสารกำจัดแมลงศัตรูพืชอันนี้ก็มีความเป็นพิษสูงเหมือนกัน
ดูดซึมผ่านทางผิวหนังระบบทางเดินหายใจ
ซึ่งหากร่างกายสัมผัสก็จะแสดงอาการได้ภายในไม่กี่นาทีค่ะ